สนับสนุนโดยดีนี่ผลิตภัณฑ์

โอเคนะฮะก็เรื่องแรกวันนี้เรื่องของอะไรดีบัญญิน

หรือจะเอาอะไรคะเรื่องใส่ชุดไก่ระบำ

อีเจี๊ยบเรียบด่วนนะฮะ

แล้วก็จาดพิชิตหนึ่งเนี่ยนะ

เนี่ยทั้งจ่าพิชิตนะ

ทางอีเจี๊ยบว่างมากเหรอ
คุณว่างมากคือจริงแล้วเอาเวลาไปเขียนเรื่องอื่นก็ได้

เจี๊ยบมาป่ะล่ะไม่เคยเห็นตัวจริงอยากเห็นตัวจริง

เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งก่อน

ในเมืองไทย ก็ยี่สิบแปดวัน ยี่สิบแปดวันแล้ว ก่อนสิ้นปีก่อนสิ้นเดือนด้วย

หมายว่าวันไหนคือตอนนี้คือโอเคถูกไหมครับรับตามกฎแล้ว

ไม่ต้องรอไฟนอกคือคำไหนคำนั้นพูดแล้ว

หมอไหนที่จะดูเลิกให้เดี๋ยวจะโทร
หมอหนุ่มนี่แหละ หมอหนุ่มนี่แหละ

เดี๋ยววันว่างวันว่างนะ ฉันไปเป็น

ทำไมคงต้องไปกันนั่นแหละ อ๋อพี่ก็ต้องไป พี่แค่เป็นคนเริ่มเอง

นางจะไม่ไปนะ ไม่ไปนะ นางบอกนางไม่ไป ก็วันวันทำอะไรวันวันนะ
เอาแต่ประจบประแจงแบบ ถ่ายรูปนู่นนี่นั่น
คือ อะไรก็ไม่รู้

เออเดี๋ยววันนึงก็ปารีน่าเดี๋ยววันนึงก็บุ๋มปนัดดาเดี๋ยวก็

ชุดมียัง ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟ ไอ้ก๊อฟเขาทำจมูก ชุดมียังชุดน่ะ ให้ได้นะเดี๋ยวครูไก่อะ ยังยังเดี๋ยว ไม่ยาก เช่าให้

เอาคุณบัญญินก่อนนะคุณบัญญินนะครับก็คือล่าสุดนะฮะพันตรวจโทบัญญินตั้งพากรนะฮะ
เพื่อดำเนินการตรวจสอบแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐาน
สีหน้าปกตินะครับไม่มีท่าทีเคร่งเครียดหรือวิตกกังวลอะไรเลย
ทั้งนี้ภายในห้องก็มีเจ้าหน้าที่ตรึงกำลังเต็มที่เลย

จากนั้นทางคณะผู้พิพากษาได้เดินทางมาถึงศาลก็ชี้แจงนะครับ
กับทนายของทางจำเลยที่สี่ห้าหก
ขอเลื่อนการตรวจสอบหลักฐานซึ่งศาลนั้นไม่เห็นด้วยนะฮะ
ส่วนทางด้านจำเลยที่หนึ่งก็คือพันธุรกิจโทบัญญินเนี่ย
ไม่มีพยานหลักฐานหรือว่าเอกสารหรือว่าวัตถุพยาน
ยื่นต่อสารตรวจในวันนี้ด้วยเหตุผลที่ว่าไม่ได้ตรวจสอบเอกสารหรือพยานหลักฐาน

และในเรือนจำนั้นไม่มีที่จัดเก็บเอกสารอยู่ในห้องเดียว
โซ่ตรวนทำให้ไม่มีโอกาสดูเอกสารนะฮะ
ทนายนั้นคิดแทนไม่ได้รู้สึกว่าเกิดเสียเปรียบไม่เป็นธรรมนะครับ
ทางคุณบัญญินเองเนี่ยก็ยังกล่าวนะครับว่า
ส่วน ที่ปฏิเสธข้อกล่าวหาต่าง

ก็คือเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น
คือวันนี้ผมเล่าตรงผมเองดีกว่าผมอ่านในนี้แล้วผมงง
ตั้งแต่เช้าที่ผ่านมานะครับก็คือ
คุณบัญญินเนี่ยนะครับก็ถูกนำตัวจากทางเรือนจำบางขวางเนี่ย
ไปที่ศาลนะครับเพื่อที่จะไป รับฟังคดีนะครับ
แต่ปรากฏว่าแน่นอนครับว่าวันนี้เนี่ยก็จะมีพิเศษหน่อย
เป็นทีมฮานุมานของทางกองปราบเนี่ยนะฮะในการที่พาไป
เพราะก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวออกมาตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ
ว่าคุณบัญญินเองเนี่ยนะฮะก็คือ มีการวางแผนแหกคุกมหาปลัย
คือเหมือนหนังอะนะฮะเหมือนหนัง อ่า แผนหนึ่งแผนสอง

แล้วปรากฏว่ามีการเค้นกัน
เขาก็ยอมรับสารภาพว่าตัวเขาเองมีส่วนผัวพันกับทางบัญญินนี่แหละ
คือไปสอบถามให้คุณออกคุณมีคดีติดตัวอยู่คุณออกจากคุกมาได้ยังไง
ก็บอกเลยว่า คุณบัญญินเนี่ยแหละฮะ
เป็นคนที่ให้คนมาประกันตัวเขาออกมา
ก็มีสองคนคนหนึ่งชื่อโจอีกคนนึงชื่อท็อปนะฮะ
คุณบัญญินเนี่ยก็บอกโจบอกว่าเนี่ยจะช่วยเหลือนะ

แต่มีข้อแม้สองข้อ
ข้อแรกเลยเนี่ยนะฮะก็คือว่า
ให้เตรียมตัวในการที่จะชิงตัวคุณบัญญินในระหว่างที่จะนำตัวเนี่ยจากศาลอ่าโทษนะฮะจากเรือนจำเนี่ยไปที่ศาล
แล้วก็ระหว่างที่อยู่บนทางด่วนเนี่ย ให้ไปหาพวกพวกเนี่ย
ดักเพื่อที่จะปล้นรถโดยการที่ชิงตัวเขาออกมา
อันนั้นคือหนึ่งนะฮะหรือถ้าทำไม่สำเร็จให้ไปใช้แผนสอง
แผนสองก็คือว่าให้ตัวโจรหาคนไปอุ้ม
เพื่อที่จะเป็นการต่อรองนะฮะว่าให้ปล่อยตัวคุณบัญญินออกมา

หลังจากนั้น อีกคนนึงคือท็อป
คุณบัญญินเนี่ยเท่าที่ทราบข่าวมานะ
หมายความว่าตามข่าวนะฮะก็ออกมาบอกว่า

คุณบัญญินบอกว่าให้เตรียมตัว

จะมีการหนีออกจากเรือนจำ
นั่นก็คือการใช้เสาทง
ในเรือนจำเนี่ยคือจะโค้นเสาทงลงมาแล้วก็จะมีการระเบิดด้านข้างของกำแพง
หลังจากนั้นเนี่ยพอเสาทงล้มลงมาพาดกำแพงปุ๊บเนี่ยเขาจะปีน
แล้วก็โดดหนีลงมาแล้วก็ มีคอปเตอร์มารับ อ่าจะมีฮอมารับนะครับ มีคนรับ
ซึ่งอันนี้มีการวิเคราะห์กันแล้วนะครับ
มีการวิเคราะห์กันแล้วเชื่อว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้
เพราะถ้าเกิดว่าฮอเข้ามาเอาฮอที่ไหน

แน่นอนเรือนจำเนี่ยเขามีรั้วรอบขอบชิด
ในกำแพงรั้วข้างบนเนี่ยก็จะมีเป็นรั้วรวดหนาม
ซึ่งตรงนั้นเป็นไฟฟ้า

เป็นเสาทงเหล็กเนี่ยถ้าพาดลงมาเนี่ย

อ่านะปิ้งย่างเลยนะ
ก็คือ แล้วใครจะไปเอาระเบิดไปวางอะ
อันนั้นคือไม่รู้ไง คือเป็นแค่ แผนนะที่ในท็อปเนี่ยเล่าออกมานะครับแต่ที่แน่ๆก็มีการวิเคราะห์กันในหลายๆมุมก็บอกว่าแหม แผน เออ ใช่ไหมล่ะ
ดูแล้วไอ้ข้อนี้มันน่าจะเป็นไปไม่ได้หรอกแต่ไอ้ข้อที่เป็นไปได้หรือคือข้อชิงตัว นะฮะ
กับอีกข้อหนึ่งคือไปอุ้มตัวภรรยาของทางผบเรือนจำกลาง

เหมือนกับตอนนี้ที่ทางเขาโดนคดีอยู่
เขาถูกคดีอะไรพี่จะรู้ไหมไม่รู้ใช่ไหม
เขาโดนคดีคืออุ้มพี่ชายพิพากษา

ปลกถ้าเกิดว่าอยู่ดีเขา จะไป จะไปอุ้มเมียผบอีก จะ ทำอย่างนี้ได้

แต่อันนี้เรายังไม่ได้ไปปากปรำกันนะจนกว่าศาลท่านจะตัดสิน
แต่ว่าแน่นอนเขาตกเป็นผู้ต้องหาคดีนี้
นะฮะก็คือจะมีสามคดีที่เขาโดนก็หนักมากอยู่แล้ว

คือหนึ่งเรื่องราวของการวางแผนฆ่าเสียชูวง
อีกคดีหนึ่งก็คือเรื่องของอุ้มพี่ชายผู้พิพากษา
ก็คือสืบเนื่องมาจากคดีโอนหุ้นของเสียชูวง
มาเป็นให้พักพวกตัวเองแล้วก็มีการไปเกี่ยวข้องกับการฆ่าเสียชูวง
เพราะฉะนั้นเนี่ยโทษเหล่านี้ประหารแน่นอน

หลังจากนั้นเนี่ยทาง ท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็มีการย้ายนะฮะจากเรือนจำกลางเนี่ย
ไปไว้ที่บางขวาง
เพราะว่าที่บางขวางเนี่ยค่อนข้างจะเข้มข้น
มีรั้วเนี่ยหลายชั้นนะรัดกลุ่มแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยแบบ
สำหรับเป็นต้อนรับนักโทษอุกชกันต่างนานาอะไรอย่างนี้

พอเข้าไปอยู่วันแรกเนี่ยมีข่าวมาว่าฆ่าตัวตาย
มีข่าวว่าฆ่าตัวตายผูกคอฆ่าตัวตายนะฮะ
ทีนี้วันนี้ผมก็มีโอกาสได้คุยกับท่านอธิบดี

อาจจะเป็นการทดสอบของตัวบัญญินว่า

รวมถึงแบบเอ่อมีการแบบ
อาจจะใช้เงินในการจ่ายให้กับ
คนที่อยู่ข้างในก็คือพวกนักท่งนักโทษอย่างนี้

เขาทดลองของเขาอะไรประมาณอย่างนั้น

สิ่งที่ทางคุณบัญญินจะต้องโดนแน่นะครับ

เขาโดนตีตรวนเลยในคุกเลย
คือธรรมดาเนี่ยถ้าเกิดนักโทษที่แบบว่ามีพฤติกรรมที่แบบ

เขาก็จะถอดตรวนอยู่ในเรือนจำไป
แต่พอเป็นแบบนี้เขาต้องใส่ตรวน

อ่าขังเดี่ยวเพราะก่อนหน้านี้ตัวเขาเองเนี่ยมีการ
มีข่าวออกมาว่าตัวเขาเองพยายามที่จะไปต่อลอง

ว่าขอให้เขาได้อยู่อย่างแบบสุขสบายหน่อย

การเคลื่อนย้ายก็มีใช้ทีมฮานุมาน

เพราะว่าก็ต้องมีการป้องกันที่แบบ
ค่อนข้างจะเข้มงวดมากขึ้นเข้มข้นมากขึ้น

ก็ทำภารกิจมาหลายงานที่เสี่ยงถูกไหมคะ

ใช่ทีมฮนุมานก็คือเป็นทีมของทางกองปราบ
ที่เหมือนเมื่อก่อนเรียกคอมมันโดใช่ไหมตอนนี้เปลี่ยนเป็น หนุมานเพราะว่าก็เป็นเป็นทีมที่เอ่อ
ที่เรา ลงพื้นที่เวลามีปัญหาเรื่องก่อ ลงลงลงหมดลงหมด ที่โคราชก็ลงใช่ไหมคะ
เตรียมหนุมาน โคราชที่ที่ เข้าใจว่าเขาต้องก็ต้อง
มีความซีเรียสในเรื่องนี้เหมือนกันก็เป็นการป้องกัน

ก็มาแบบนี้แล้วจะมาทำแบบไม่ระวังไม่ได้แล้วไงใช่ไหมล่ะ
ก็คือเป็นประเด็นที่เรียกว่าเป็นข่าวดังมาสาม

ใช่วันนี้คือตัวทางคุณบัญญินเนี่ยก็ไปขึ้นศาล

แล้วก็ ปฏิเสธผู้สื่อข่าวว่าตัวเองนั้น
แล้วก็บอกทางศาลว่าเขาไม่ได้รู้เรื่องส่วน
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้รู้เรื่องของการที่จะไปแหกคุก
ส่วนเรื่องของการส่วนเรื่องของการฆ่าตัวตาย
เขาไม่ขอตอบอะไรยังไม่ขอให้อะไรให้ให้ให้แบบ
ให้การอะไรตอนนี้ไม่อยากให้สื่ออะไรจะให้ข่าวตอนนี้อะไรอย่างนี้
แต่ว่าใบหน้าก็ยิ้มแย้มปกติดีแต่ว่าทางฝั่งของราชธรรมเองก็ห้าม

ไม่ให้ทางนักข่าวหรือผู้สื่อข่าวเข้าไปถ่ายภาพ
หรืออะไรเด็ดขาดอย่างเงี้ยคือวันนี้ญาติก็จะไม่มีไป
ว่าเหมือนแบบน่าจะมีการกันอะทุกอย่าง ใช่ใช่อ่าฮะ คือห้องพิจารณาปิดไม่ให้คนนอกเข้า ส่วนเรื่อง ร้อยตำรวจเอกนะฮะทรงกรดบุญส่งที่ เป็นรองสารวัตรสืบ
สวนวังทองหลางเนี่ยที่พบว่าภรรยาคือนางสาวพิมชดาพร
ผู้แย้มใสอายุสามสิบปี ภรรยาของตำรวจท่านนี้นะฮะ
นอนเสียชีวิตบนโซฟาในบ้านหลังหนึ่งย่านบางกะปิ
ก็ผู้สามีผู้ตายให้การเบื้องต้นว่ายิงตัวตาย
ภรรยายิงตัวตายเพราะเครียดปัญหาบางอย่างเหตุเกิดเมื่อยี่สิบมิถุนายนสองวันที่ผ่านมา
ทางด้านแม่ผู้ตายก็บอกว่าไม่เชื่อว่าลูกสาวจะยิงตัวตาย
ล่าสุดวันนี้ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทภัคพงศ์พงเพตรา
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมด้วยพลตำรวจตรีสุคุณพรหมมาพรหมายนนะฮะ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็ร่วมประชุมกัน
เพื่อคลี่คลายคดีนี้ซึ่งก็บอกว่านางสาวพิมชดาพร
ใช้ปืนยิงขมับซ้ายตัวเองจนเสียชีวิต
ขณะที่รายงานข่าวแจ้งว่าผลการตรวจเขม่าวดินปืนเบื้องต้น
พบว่ามีติดอยู่ที่มือของสามีด้วยคือร้อยตำรวจเอกทรงกรดเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีติดอยู่ที่บริเวณตัวผู้เสียชีวิต
ซึ่งเป็นไปได้ว่าทั้งสองคนนั้นอาจจะเกี่ยวข้อง
ตำรวจนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับอาวุธปืนดังกล่าว
ขณะที่เกิดเหตุ จากการสอบสวนร้อยตำรวจเอกทรงกฎ
มีผู้ตายสารภาพว่าหลังจากมีปากเสียงกันเนี่ย
ภรรยาได้เข้ามาด่าทอก็เลยบันดาลโทษะ
ชักอาวุธของตัวเองเนี่ยชักอาวุธปืนขู่จากนั้นผู้ตายได้เข้ามายื้อแย่งกัน
ทำให้ปืนลั่นใส่ขมับผู้ตาย
ทางคุณแม่ผู้เสียชีวิตเนี่ยนางทองใสก็บอกว่ารู้ข่าว
ว่าสิ่งที่ตนและครอบครัวสงสัยเป็นความจริงตอนนี้ก็คือ
อยากจะขอบคุณตำรวจทุกนายที่ติดตามคดีนี้แล้วก็คลี่คลายจนทราบว่าผู้ก่อเหตุนั้นเป็นใคร
รู้สึกโกรธมากอยากถามว่าทำไมไม่ใช่เหตุผลในการหาทางออกของปัญหา
แล้วก็มาบอกอีกทีว่ายื้อปืนกันล่าสุดนี้ก็คือยังอยู่ที่แย่งปืนกัน
คือเรื่องนี้คือแน่นอนว่าทางฝั่งของญาติเองเนี่ยก็ต้องสู้ต่อเหมือนกัน
ของคุณทรงกฎ ของคุณ ของคนที่ตายเนี่ยของของภรรยาผู้เสียชีวิตนะฮะทาง
ทางคุณแม่เนี่ยก็ต้องสู้ต่อเหมือนกันเพราะว่า ตอนแรกเลยก็บอกว่า

แต่วันนี้สิ่งที่มันพิรุธมากก็คือว่า
ภรรยาเนี่ยผู้หญิงคนนี้ถนัดขวา

ปืนเนี่ยคนที่ถนัดขวาต้องหยิบปืนมือขวา อะลองลองตัดเข้า อะ

กลับขวาต้องเข้านี่
นี่คือขวาขวาแต่นี่คือถ้าเป็นอย่างนี้มันมันผิดวิสัย
อย่างนี้มันผิดวิสัยถูกไหมฮะหรือถ้าเกิดถนัดซ้ายอย่างนี้เข้าใจได้
แต่อันนี้คือไม่ใช่คือทั้งแม่กับครอบครัวเนี่ย
พูดเรื่องนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ว่าทางตำรวจนายนี้เนี่ย
เขาก็พยายามที่จะสู้บอกไม่ใช่บอกเขานอนหลับอยู่
เหตุการณ์เนี่ยเขาลำดับเป็นเหตุการณ์เป็นฉากเลยว่า
เขากลับมาตอนตีหนึ่งเข้านอนทะเลาะกับแฟน
แฟนเหมือนแบบย้ายไปนอนอีกห้องนึง
เขาก็ตามไปอีกห้องนึงไปขอให้แฟนกลับมานอนห้องเดียวกัน

จับมือจูงมือกลับมานอนพยายามง้ออะไรอย่างนี้

จนกระทั่งเผลอหลับไปรู้สึกตัวอีกทีคืน

กลายเป็นว่าพยายามยื้อแย่งปืน

นะฮะคำว่าปืนลั่นเนี่ยกับการที่ว่า
เจตนาที่จะยิงเนี่ยมันต่างกันนะ

คือภรรยาของตำรวจเองเนี่ยคนผู้หญิงคนนี้
แล้วตำรวจก็เอาปืนเนี่ยจ่อหัวผู้หญิงด้วย
เพราะว่าผู้หญิงเป็นคนเล่าให้แม่ฟังเอง

เพราะฉะนั้นเนี่ยทางบ้านของฝ่ายหญิงเขาไม่เชื่อ
เขาไม่เชื่อเขาก็ต้องสู้เหมือนกันเพราะว่า
ตอนนี้ตำรวจอะพอเปลี่ยนพอเปลี่ยนจากการที่ผู้หญิงยิงตัวตายมาเป็นว่า แยก

ทะเลาะแบบเหมือนแบบไม่ได้ตั้งใจ

ในข้อต่อสู้ทางกฎหมายมันมีช่องโหวให้ตรงนี้อยู่แล้วไง
เพราะฉะนั้นแม่ของฝ่ายหญิงเขาก็ต้องสู้เหมือนกันว่า
มันไม่ใช่นะเจตนาฆ่าหรือเปล่า
นี่ก็คือการสอบสวนกับการดูวิถีกระสุนมันก็ไม่น่า
เพราะว่านี่ไปบอกว่าปืนลั่น

แล้วตกใจตกใจก็เลยต้องโกหกไป
อะไรอย่างนี้ซึ่งซึ่งมันมันดูแล้วมัน มันเปลี่ยนแล้วก็มี

ก็นั่นไงไปบอกว่าถนัดภรรยาถนัดสองมือ
ตอนแรกก็ฆ่าตัวตายเองพอตอนหลังก็กลายมาเปลี่ยนนะครับ ใช่
ล่าสุดไม่เกินสักเจ็ดแปดนาทีที่ผ่านมา

ดราม่าแอดดิตนะครับจากพิชิตลงอีกแล้วนะฮะ
บอกว่าเรื่องผมจะให้ผมไปเต้นระบำไก่
นะจะส่งตากล้องไปถ่ายผมอย่างนี้

ไม่เดี๋ยวก่อนจ่าว่างมาก
ไม่มีอะไรทำเหรอตอนหกโมงเย็นเนี่ย คืออะไร ไปไง
เขาก็นั่งดูเราไง แล้วเขาก็ต้อง

มันเป็นวาระแห่ง
บอกจ๋าว่าก่อนเข้าพื้นที่สแกนอุณหภูมินิดนึง

จากกับเจี๊ยบทำไมเพราะเจี๊ยบ เจี๊ยบเป็นลูกไก่ ไปด้วยเดี๋ยวขอให้ไป

จ๋าไม่เกี่ยวจ๋าจะดู จ๋าอยากดู

นี่มันเป็นการที่ประเทศเราแบบรอด

คุณอยากจะเต้นหรือจะลำได้หมดคุณแต่คุณต้องใส่ชุด

กระตักกระตักรายการเราไง

เพราะเราต้องมีการตรวจสอบไงไปเยอะแยะไม่ได้นะคะ
แล้วบอกจะไปด้วยกับพี่หนุ่มเนี่ยนะฮะ

ผมแคปไว้หมดเลยนะผมบอกให้
แล้วถ้าไม่ไปโดยเฉพาะไอ้เท่าที่ที่รัก

หมดแล้ว โอ้ได้เปิดเผยตัว ไม่ไปนี่มันจะตามเข้าไปด่าในทวิต
เผยตัวไม่เคยใครเคยเห็นหน้าพี่เจี๊ยบ โอเค ก็ใส่หน้าไอ้เจี๊ยบไปน่ะ เขาเขาเคยไป ที่แบบเออประชาชน เขาเคยไปงานแต่ง รู้จักเขาอะ
ใครสักคนหนึ่ง หมอแหล แพนด้า นั่นน่ะ ไม่รู้อะแต่ ว่า แต่ว่าจ่าพิชิตเนี่ยคงต้องไปอะ ตาม บ่อยแล้วขยี้ขยี้เนี่ยจะส่งตากล้องให้ ไม่ ต้องส่ง เพราะว่าตามเราเหลือเกินเงี้ยเหรอคะ ตามคุณหนุ่มเหลือเกิน แต่ เจ๊มดดำไม่ไปฉันไม่ไปเพอจ้าฉันไม่ไปหรอกบ้าบอ นางบอกเงี้ยไม่ได้เราก็ยังไปให้เขา อยู่งั้นอยู่งั้น ให้อยู่สร้างให้เขา อยู่สร้างเรตติ้งครับ จะมีหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ นะจะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้
วันนี้นะคะ ยี่สิบสอง มิถุนายน นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน
หรือว่าสบคแถลงสถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศไทยนะฮะ
พบว่ามีผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มสามราย
แล้วก็ยอดผู้ป่วยยืนยันสะสมนะคะ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ราย
กลับบ้านไปแล้วนะคะ สามพัน กับ ยี่สิบสอง รายค่ะ
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตอนนี้ก็เจ็ดสิบเอ็ดราย
แล้วก็ไม่มีผู้มีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มนะคะ
ก็ยอดยังคงที่อยู่ที่ ห้าสิบแปด รายค่ะ
ทั้งนี้เนี่ยนะคะผู้ที่ป่วยใหม่สามรายอยู่ในสถานที่กักกันของรัฐนะคะ
เป็นหญิงไทยนะคะอายุก็มีสิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด แล้วก็สามสิบสี่ปีค่ะ
ตรวจหาเชื้อในวันที่ยี่สิบมิถุนายนนะคะ
ผลตรวจพบเชื้อค่ะแล้วก็ทุกรายเนี่ยนะคะไม่มีอาการ
ในส่วนของรายงานการติดเชื้อในประเทศตอนนี้นะคะ
ต้องบอกว่าเป็นศูนย์ ติดต่อกันมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ
วันแล้วค่ะ ซึ่งก็เท่ากับระยะความเสี่ยงเนี่ย
น้อยที่สุดเลย ขณะเดียวกันหลังสถานการณ์ดีขึ้น
ก็มีคนมาสอบถามเป็นจำนวนมากอย่างที่คุยกันไปแล้วว่า
คุณหนุ่มกัญชัยจะไปรับปั๊มแขกหรือเปล่าอยู่ในข่าว
อีกแล้วเหรอ เออ ไม่ไอ้ระบำไก่นะ
ใคร เนี่ยคุณสมรักเขายังบอกเลย
คุณแฟนเพจของเราบอกว่าอุ้มจะไปลำไก่กับพี่หนุ่มด้วยได้ไหมคะ
ต้องทำอย่างไรคะแล้วก็ให้เบอร์มานะคะ
แล้วก็ได้ไหมคะถ้าไม่ตอบคือยกเลิกนะคะ

นี่คือตอนนี้คนที่ที่ติดเชื้อเนี่ยคือมาจากต่างประเทศแล้วก็อยู่ในค่ายอยู่ในค่ายหมด
แล้วก็คือไม่มีอาการอะไรแต่ตรวจเพราะว่าอยู่ในค่าย

เจอ หมายถึงว่าเจอเจอเจอที่ที่เจอเนี่ยคือไม่มีใครมีอาการ

แล้วก็มีคนที่กลับไปที่มาไปที่ พม่า
พม่าเมียนมา เอากลับไปจากประเทศเรา
แล้วว่าออกกลับไปแล้วไม่ใช่นะ

เรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นของระบำไก่

เรานำเสนอเรื่องของเจ้าแม่ตะเคียน

เอาแมส ไปปิดปากเจ้าแม่ตะเคียน หน้ากากไปใส่

กุมารทองกุมารเงินอยู่ตรงนั้นด้วย
แล้วก็มีการพูดเนี่ยเอาไปแบบเหมือนกับเพื่อที่จะไม่ให้มีโควิดเกิดขึ้นนู่นนี่นั่น ผมก็เลยบอกว่า อะถ้าไม่มีเนี่ยเดี๋ยวไปบน
จะไปแก้บน แก้ อาจจะไปแก้ไปทำอะไร

เออ เหมือนจะไปไหว้
ผมก็เลยว่าได้ผมก็ได้ไม่มีปัญหา

ขอสามเดือนหรือไงเนี่ย ใช่ไหม สามเดือน

เห็นไหมคุณศักดิ์สิทธิ์ไหมเนี่ย

น่าจะช่วย แล้วไงอะ อะไรนะ นัดกันยังไงคะ
ใจเย็นค่ะเดี๋ยวเรายังไม่กำหนดวันนะ ตกลงที่พูดมานี่จะไม่ไปใช่ไหม

ไม่รู้เป็นสิบรอบแล้วดูพี่เนี่ยนะ

อะไรต่าง เขาเรียงลำดับ
เรียงลำดับให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ไป
คือตอนนั้นมันหนักมากมันแบบติดเชื้อวันเป็นร้อย
คุณสายสุนีบอกว่าบอกล่วงหน้าสักนิดนึงนะคะจะได้ลา
เอาชุดไหมเดี๋ยวจะเช่าให้เนี่ยเอาไหม

อยากให้เป็นกำลังใจคนตอนนั้นหนูจำได้พี่หนุ่มบอกว่า

ใช่แบบอยากตอนนั้นอยากให้เป็นกำลังใจ

มันต้องขนาดนี้เลยเหรอวะ

เอาแมสไปถวายเจ้าแม่ตะเคียนปะโถพระคุณแม่คุณเอ้ย
กูยังไม่หายากจิ๊บเป๋งเลย โอ้ย

นี่ ผู้สื่อข่าวเขารายงานนะครับ

เขตเทศบาลตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดประจินบุรี
เนี่ยนะครับเขาบอกว่ามีต้นตะเคียนชื่อว่าแม่ย่าโอรส

มีกุมารจุกแดงจุกทอง

เนี่ยนะฮะนี่ นำเอาผลไม้เก้าอย่างรวมทั้งน้ำเขียวน้ำแดง
นอกจากนี้เนี่ยยังได้ขอพรจากเจ้าแม่ตะเคียนแห่งนี้

สิบเก้า อยู่ในขณะนี้เนี่ยนะฮะดูสิฮะ

คือการคือเขาเอาหน้ากากอนามัยเนี่ยไปปิดให้กับหุ่นแม่ตะเคียนรวมถึงกุมารทองด้วย
เพื่อให้นักเสี่ยงโชคที่มาขอพรนั้นได้ตระหนักว่า
แม้แต่แม่ตะเคียนเนี่ยยังไม่ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า เลย
รวมทั้งไม่ให้ใครเนี่ยนะฮะทำกิจกรรมใดๆทั้งสิ้น
ไม่ว่าจะเป็นร่างทรงที่มีคนรวมกลุ่มจำนวนมาก
แล้วก็เป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ
เพื่อสนองนโยบายการของกรมควบคุมโรคติดต่อ

ก็คือเป็นที่มาของงานที่ว่าเดี๋ยวจะไป

ได้คุณพูดแบบ ได้บอกเดี๋ยวไปขอให้แบบสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะ

แต่ว่าตอนนั้นที่บ่น เพราะว่า จริงมันถึงกรกฎานะจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่นับกันอะ
ใช่แต่ว่านี่คือคือหมดแล้วไง
แต่ว่าที่บ่นตอนนั้นก็คือว่าหน้ากากอนามัยมันหาไม่ได้
ตอนนั้นน่ะ แต่ว่า เออ อันสองบาทกลายเป็นอันละสองร้อย

ไล่จับหุ้นลิงวิ่งราวทอง อันแน่

นั่นแน่
สนับสนุนโดยครีมอาบน้ำบีไนซ์
เรารู้กันดีว่าที่เขาสามมุกนะคะที่บางแสนมีลิงเยอะ
ใช่ เราจะแบบเปิดกระจกรถไว้ไม่ได้เลย

ทีนี้ที่จุดชมวิวของยอดเขาสามมุกที่จังหวัดชนบุรีเนี่ย
สองหนุ่มกู้ภัยมูลนิธิรัศมีมณีรัฐ
กำลังปีนป่ายขึ้นไปบนยอดเขานานกว่าชั่วโมง

จากการสอบถามนายมงคลเกิดผลอายุสี่สิบสองปีก็บอกว่า
ตนและนางสาวเอวารินเนียมพราง

พร้อมกับเพื่อนอีกสองคนเนี่ยเดินทางมาจากนครนายก

ขณะที่น้องสาวกำลังใช้โทรศัพท์ถ่ายภาพวิว

กระเป๋าในกระเป๋าก็มีถุงเครื่องสำอาง
และถุงใส่กล่องทองคำหนักสองสลึง

หยิบสร้อยทองคำมากัดเล่น

หน่วยกู้ภัยทั้งสองคนทั้งสองคนนี้ก็น่ารักมาก
ใช้เวลาตามหาสร้อยคอทองคำปีนขึ้นมาแบบนี้นานกว่าหนึ่งชั่วโมง
สองหลึงนะก่อนจะหาเจอโดยลิงเนี่ยทิ้งไว้บนยอดไม้
มันกัดแล้วมันแบบว่าว่าไม่อร่อยไม่อร่อย ไม่อร่อยอะ
ตบมือให้กับกู้ภัยครับ
นี่นางสาวเอวรินกล่าวว่าตนกำลังยืนถ่ายรูปเนี่ยไอ้เจ้าลิงเนี่ยมาหยิบกระเป๋าไป

หยิบเอาถุงทองเนี่ยที่เป็นสีแดงออกมา

แล้วออกมากัดเล่นสองหลึงมันก็แพงมันก็เยอะอยู่นะ

ลิงทำท่าจะกัดก็ตกใจปล่อยมือ
ก่อนจะแจ้งความแจ้งเจ้าหน้าที่นั่นแหละ

ขณะที่นายมงคลจะมอบเงินรางวัลเป็นน้ำใจเป็นสีน้ำใจให้
แต่ว่ากู้ภัยสองท่านนี่แบบขอน้ำสองแก้วก็พอ

ที่พักอะมัน มันอยู่บนต้นไม้ใช่ป่ะ ชี้ตัวเหมือนกันหมด
แล้วเขาก็ต้องมีแบบว่าตะข่ายคุมไว้เพราะว่าลิงเยอะมาก
แล้วก็กลัวสัตว์เลื้อยคลานอะไรเข้ามา

ฉันก็จะวางของเนี่ยใกล้กับตะข่ายที่กั้นไว้
เสร็จแล้วเนี่ยก็มีพาสปอร์ตวางด้วยนะ
แล้วฉันก็หันไปกำลังจะเรียกนางแบบมาแต่ง
พอหันมาอีกที มือลิงอย่าล้วงเข้ามาหยิบ

แล้วก็เอาฟองน้ำไปเพราะเป็นสีชมพู

แล้วนางก็แบบ แล้วกระโดดไป
พอไปถึงที่กิ่งไม้นางก็

นเอาฟองน้ำมาคืนฉันเดี๋ยวนี้นะ
เออฉันเลยต้องใช้มือลองเลยโถ
มีเอาไปอันเดียวเหรอฮะ ไปต่างประเทศเนี่ยเอาไปแค่อันเดียวเหรอ เอาไปอันเดียว
เป็นถึงระดับแบบช่างแต่งหน้ามือหนึ่งของประเทศไทย

ถามคำหาเรื่องด่าอยู่ทำไม
แต่เรายังใช้ใช้มืออย่างเดียวเพราะว่าลิงเอาไปกัดว่ะ
ดูดิไปถึงอเมซอนเอาไปอันเดียว อะ นี่

ต้องไปพักที่เซาเปาโลก่อน

มันอาจจะหยิบก็ได้แต่ว่าพาสปอร์ตมันใหญ่ใช่ไหม

ไปวางที่ร้านตอนนั้นผมจำได้สมัยก่อน

ต้องการไหมทีม เอา เออฉันมีทีม

น้องอึงอ่างเรียก น้องอึงอ่างน้องอึงอ่างนะครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่ามีอึงอ่างเผือกเนี่ยให้โชคมาแล้วสองงวด
นี่อึ่ง อ่าง นะฮะ ต่อ มาเนี่ยนักข่าวลงพื้นที่นะครับไปพบกับนายประวิทย์สามงามแก้วน่า รักดูหน้าหน้าอ่อน โยนมากตายแล้ว
เขามีอาชีพเลี้ยงหนูพุกขายนะฮะอายุสามสิบสามปี
อยู่บ้านเลขที่ห้าสี่หนึ่งหมู่เก้าอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร

ที่มีลักษณะลำตัวยาวประมาณสามนิ้วตาเนี่ยมีสีแดงนะฮะ

ขาหน้าขาหลังมีนิ้วยาวผิดปกติ
ผิวนั้นมีสีขาวเนียนใสรูจมูกใหญ่

นายประวิทย์เปิดเผยนะครับว่า
น้องชายเนี่ยได้ไปจับกบแล้วก็อึ่ง
ได้มาประมาณสัก แปดถึงเก้า กิโลกรัม
ก่อนจะกลับบ้านมานะฮะต่อมาเนี่ยก็ส่องไฟไปเห็นอะไรตาแดง
ปรากฏพอไปดูใกล้มันเป็นอึ่งอ่างเผือกนะฮะ
กระโดดเข้าไปหาน้องชายเขา

พอตอนเช้าน้องชายบอกว่าเนี่ยได้อึงอ่างเผือกมาตัวนึงนะ

ตนเองบอกอย่าพึ่งเลยขอเลี้ยงหน่อยได้ไหม
ต่อมาวันที่สิบหกนะฮะได้ถ่ายภาพอึ่งอ่างเผือกลงเฟซบุ๊ก
แล้วเพื่อนในเฟซบุ๊กก็เอาไปขยายดูก็เลยเห็นเป็นตัวเลข
ปรากฏว่าเอาไปซื้อถูกรางวัล
เนี่ยดูสิ ไม่รู้ไปยังไงเนี่ย ถูกรางวัลซึ่งก่อนที่จะได้อึ่งตัวนี้มานะฮะ เห็นยังไงวะ พี่เห็นเหรอนั่นน่ะ
ตนเองเอาหนูพุกที่เลี้ยงไว้ได้ไปขายแล้วก็บริจาคให้เงินเอาเงินให้กับคนพิการไป
พอกลับน้องชายเนี่ยก็เอาอึงอ่างเผือกมาให้
แล้วก็ชีวิตนั้นดีขึ้นเลยทันทีนะฮะเขาว่าอย่างนั้น
ตอนนี้มีคนมาขอซื้ออ่างเผือกราคาห้าหมื่นนะ

แต่เขาไม่ขาย เพราะเขาบอกเขาซื้อสามตัวได้มากกว่า
เออชีวิต ถูกลอตเตอรี่ใช่ไหม

เขาบอกเขาขอเก็บไว้เอง

ต้องไปพบททก่อนระบำไก่อะเดี๋ยว

ตื่นเต้นกันแฟนคลับหรือแฟนรายการไม่ใช่ระบำไก่คุณนะ
ขึ้นในไลน์ไม่หยุด คนมันอยากจะเห็นเธอ เต้น ไม่ หรอกจะบอกให้นะ
เพจเนี่ยที่แบบว่าใหญ่สามเพจ
เขามีเจี๊ยบมีเจี๊ยบมีแหม่มโพดำมีอีจ่า
แหม่มด้วยเหรอ แต่ว่าแต่ว่าแหม่มเนี่ยเขาไม่ได้เขาไม่ได้ขยี้

แหม่มโพดำเนี่ยเขามีงานอื่น ต้องทำแต่ ว่าเจี๊ยบกระจ่าเนี่ยอีกสองจอเนี่ย เหลือเจี๊ยบกระจ่า

แต่คุณเจี๊ยบเขารักเธอนะฉันเห็นพูดถึง
เดี๋ยวก่อนเธอจะหมายถึงพี่สมรักด้วยไหมที่ว่าไม่

ไม่มีอะไรทำเหรอไม่มีงานทำด้วยไหม
หรือไงเออฉันอยากถาม
โดยเฉพาะแองจี้นะ

เดี๋ยวมาส่งมาแล้วมาส่งมา ไม่

เราก็ต้องรับรับสารมาบอกพี่หนุ่มไงเนี่ย ไม่เฉย

เดี๋ยวขอดูเวลารอดูคิวแล้วเดี๋ยวไป
โทรทุกวันเธอจะไป ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวมีต้องมีอาจจะเป็นเสาร์อาทิตย์เลย

ต้องไปก่อนสิบหก ต้องเอาแป้งไปอีกไหม ฉลามงับ

มีหนุ่มคนหนึ่งเป็นชาวอเมริกัน

ที่สหรัฐอเมริกานี่แหละค่ะก็

ไปเที่ยวทะเลที่หาดเคป ฮัตเทรัส รัฐคาโรไลนา
จังหวะที่ลูกชายเนี่ยนะที่ชื่อว่านิกอาเธอร์เนี่ยลงไปเล่นน้ำเนี่ย
ก็ห่างอยู่สักประมาณเจ็ดเมตรครึ่ง
อยู่เนี่ยก็ร้องโวยวายขึ้นมาเลย
พ่อเขานึกว่าอ๋อโดนอะไรร้องเล่นขำเป็นต้น
ไม่ใช่ดันเห็นเป็นฉลามกำลังงับลูกชายเขาอยู่ อะ โอ้ โห
เขาก็พอเห็นว่าเอาเป็นฉลามนะ
ตนก็เลยกระโดดลงไปไหว้ไปหาลูกชายทันที
แล้วก็ไปเตะไปต่อยฉลามแบบรัวเธอ

มันไม่มีเพราะด้วยความตกใจก็ไปเตะต่อยฉลามรัว
และผลปรากฏว่าฉลามอ้าปากปล่อยจ้า

ก็เลยเอาลูกชายขึ้นมาจากน้ำ
สภาพจะเป็นอย่างนั้นเลยค่ะตอนที่ไปส่งที่โรงพยาบาล

มีแผลทั้งหมดสี่สิบรอยนะคุณ
หมอทำการเย็บไปทั้งหมดสิบเจ็ดเข็ม

นอกนั้นก็แบบอาจจะเล็กน้อยนะ
ก็มีนะที่นิ้วโป้งอย่างที่เราเห็นก็มีนะ
ที่มือก็โดนนะฮะ
แต่ว่าตอนนี้ลูกชายเขากำลังใจดีมาก

ปกติเห็นมันจะกระชากขาดเหมือนโดนมีดฟันเลย
ถ้าช้ากว่านั้นหน่อยฉันว่า
ถ้าพ่อเขาไม่ตัดสินใจลงไปชกต่อยเตะ

โอ้ยน่ากลัวเนอะ ไม่ค่อยกล้า ลงน้ำเลยนะ กำลังจะ ดินเนอร์

จี้อะไร จี้คุณอะไรของคุณ ส่งอะไรมา บางไก่
โอ้พี่หนุ่ม พี่หนุ่มห่อแต๋วแตกมีพลังไม่ต้องกลัว อะไรอะ

แต่มดดำเนี่ยมาหลอกให้ผมไปหาพี่พศที่กองถ่าย
บอกว่าเนี่ยพี่หนุ่มพี่หนุ่มไปเล่นหนูก็เล่น

ไปถึงเสร็จปุ๊บก็ให้ผมนั่งแล้วก็ ให้ผมแต่งหน้า
แล้วก็คือเดี๋ยวนั้นเลยให้ผมเล่นเป็นตัวนั้นเลยเป็น
เป็นผู้หญิงเป็นแม่มดอะไรก็ไม่รู้
ผมก็ไม่รู้ทำยังไงผมไปนั่งตรงนั้นแล้วอะ

ปฏิเสธก็ไม่ได้เหรอ เซ็งเลยอะ ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
หนุ่มจิตเมินโลกช่วยตัวเองกลางปั๊มไม่แคร์สายตาใครนะครับ

ร้อยตำรวจเอกวัชรินหูชัยภูมิ
เป็นรองสารวัตรสอบสวนสพเมืองชายภูมินะครับ
รับแจ้งเหตุครับว่ามีชายอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี
นอนช่วยตัวเองอยู่ภายในปั๊มแก๊สแห่งหนึ่ง นั่นคือนอน
บนถนนหมายเลขสองศูนย์หนึ่ง สายชัยภูมิสี่คิ้วตำบลหนองนาแซง

จึงมีการประสานทางตำรวจสายตรวจให้ไปตรวจสอบหน่อยนะฮะ
เมื่อเจ้าหน้าที่เดินทางมาถึงตกใจนะครับ
เจอชายคนดังกล่าวนอนช่วยตัวเองอยู่จริง
ก็เลยเชิญตัวขึ้นรถพร้อมกับสอบถามเบื้องต้น
ทราบชื่อว่าคนนี้เนี่ยชื่อว่านิกรนะ
อาศัยอยู่ในพื้นที่หมู่ห้าอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
นี่นะฮะกำลังใส่กางเกงอย่างนี้นะ
จากการสอบถามนะฮะในดอนสัมมโยครับอายุสี่สิบสองปี
เป็นเจ้าหน้าที่ปั๊มแก๊สแห่งนี้ครับเขาเปิดเผยบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุตนเองเนี่ยเห็นชายคนนี้เนี่ยนะฮะ
ขับรถมอเตอร์ไซค์สีแดงขาวมาจอดที่ปั๊ม
แล้วก็เดินลงจากรถหลังจากนั้นถอดรองเท้าวางเอาไว้
แล้วก็เดินไปนอนบริเวณร้านค้าเช่า
แล้วก็ควักอวัยวะเพศออกมา

จากนั้นลุกขึ้นเดินไปเดินมา
โดยที่มือของชายคนนี้ก็ยังกำอยู่ที่อวัยวเพศ

ตนเองเห็นท่าไม่ดีเพราะเห็นแล้วสถาน
จึงโทรเรียกตำรวจ แจ้งตำรวจ
บอกให้ตำรวจเนี่ยมาดูหน่อยสิ
ตำรวจมาเห็นก็ตกใจเหมือนกัน

แจ้งข้อหาอาณาจารย์นะฮะก่อนควบคุมตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

ช่วยเหลือตัวเองคนเห็นเสร็จสักพักนั้นถึงจะแจ้งตำรวจ

ถ้าอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงต้องขอกล้องบนหมวกตำรวจนะดู

ไม่หมดหรอกตำรวจต้องถ่ายไว้นี่ อ่าเขาต้อง

คนบันเทิงอะไรพี่เติมนะฮะภูมิกับชื่อดัง

ยิงตัวเองเสียชีวิตนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ

ที่เราได้ข่าวกันเมื่อวานตกใจมากเมื่อตอนบ่ายว่าพี่เติม

พี่เติมเป็นทั้งผู้กำกับเป็นทั้งมือเขียนบทละครชื่อดัง
ได้รับรางวัลทั้งกำกับทั้งละครนะฮะ
ละครของพี่เติมนี่ก็คือแรงเงาเพลิงบุญสุภาพบุรุษจุฑาเทพ
ตอนคุณชายปาวรุษมีสะพ้ายเจ้าบริษัทบำบัดแค้นคือพูดชื่อไม่หมดเลยอะ
เขียนมานานแล้วก็มีคนที่รักมากมาย
เจนนี่กับจอยเนี่ยนะคะก็อะไรเจนนี่ก็คือเรื่องเพลิงบุญ
ล่าสุดคนบันเทิงก็ออกมาโพสต์แสดงความอาลัยถึงพี่เติมจำนวนมาก
โดยเจนนี่ก็โพสต์ข้อความที่เป็นภาพกำลังกอดพี่เติม
แล้วก็บอกว่าพี่เติมของหนูหลับให้สบายนะคะ
จอยชนทิชาก็อะไรพี่เติมมากนะคะ
บอกว่าช็อกแล้วก็ตกใจกับข่าวที่ได้ยิน
พี่เติมก็จากเราไปแล้วขอบคุณพี่เติมมากที่ตัดสินใจเลือกจอยรับบทรัชนก
อันนี้คือในแรงเงาคือทุกคนจะจำนี่ก็ signature ของจอยเหมือนกันนะคะ
ในแรงเงาเนี่ยก็ทำงานกับพี่เตยเป็นการทำงานที่มีความสุขมาก
พี่เติมทั้งสอนและให้ความรู้เกี่ยวกับการแสดงเป็นครูอีกคนของจอย
ขณะที่ป้องนวัดนะคะพระเอกเพลิงบุญนั่นเองค่ะ

ใช่พี่เลิกพี่เลิกก็ดีใจและเป็นเกียรติที่ได้มาร่วมงานกับพี่เติมครับ
ขอบคุณทุกความหวังดีและทุกคำสั่งสอนหลับให้สบายครับพี่
แล้วก็เขียนข้อความว่าพักผ่อนนะคะพี่เติมไม่เจ็บไม่ปวดแล้วนะคะ

ส่วนแอนทองประสมก็โพสต์เหมือนกันก็อะไรพี่เติมนะคะ
แอนก็ บริษัทบำบัดแค้นก็มีใช่ไหม คุณแอน
คุณแอนก็บอกว่าเพิ่งจะเจอพี่เติมได้ไม่นาน
แล้วก็โทรศัพท์คุยกันพี่เติมก็ดูเหนื่อย
พี่เติมก็ดูเหนื่อยมากแล้วก็มีอีกหลายคนนะคะน้องจ๋าด้วยน้องจ๋ายศินี
ส่วนบรรยากาศพิธีรดน้ำศพนะคะก็มีนักแสดงและผู้กำกับมาร่วมงานกันเยอะแยะเลยนะคะ
ก็สำหรับกำหนดการสวดพระอภิษฐรรมศพเนี่ยของพี่เติมนะคะ
ในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ มิถุนายน ก็จะสวดเวลา ห้าโมงเย็น ศาลาสอง วัดอุทัยธาราม พระรามเก้า
และจะมีพิธีชาปนกิจในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนาเวลาบ่ายสามค่ะ
แต่แกไม่สบายอยู่แล้วด้วยใช่ไหม ค่ะพี่เต็มก็ก่อนก่อนแรงเงาจบเนี่ย ก็ผ่าตัดหัวใจนะคะ
แล้วก็พักฟื้นจนกลับมาทำแรงเงาสองจนจบ
นี่ก็เป็นเรื่องล่าสุดสุดท้ายที่ที่พี่เติมทำค่ะ
ก็เจนนี่เหมือนกันเจนนี่เคนภูมิรัชนกเนี่ยแหละค่ะ มากไม่ไม่นึกไม่ไม่คิดใด ๆ เลยอะแบบ ตกใจมาก
พี่เติมเวลาในกองคนจะรักพี่เติมเขาจะตลกหน้าตาย
พี่เติมเนี่ยจะคมแล้วก็สนุกไม่ว่าจะเป็นทั้งชีวิตเชื่อดเฉือนหรือว่าจะตลก
อย่างสะพ้ายเจ้านี่ชอบมากเลยเขียนบทเก่งมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะ
คุณชนะคาประยูนก็ลงนะบอกว่าว่าจุก พูดไม่ออก พี่นะพูดไม่ออก
ระบำไก่คุณหนุ่มค่ะ ก็ขอแสดงความเสียใจนะครับกับครอบครัวของพี่เติมด้วยนะครับ
เขาบอกไม่ไหวแล้วเป็นคู่นักแสดงกับผู้จัดการดารา
ที่เรียกได้ว่าสนิทกันมากเลยทีเดียวเราจะเห็นนะตั้งแต่เริ่มเข้าวงการมาแล้วนะ
เขาก็จะไปไหนมาไหนเที่ยวไหนด้วยกันตลอดเวลา

เออทำอะไรก็ทำคู่กันอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ
ล่าสุดเนี่ยนะคะฉันอยากให้คุณไปดูเอสุปชัยนะ
โพสต์ภาพตัวเองนะขณะแปลงร่างเป็นหญิงสาว

มีผมม้าผมยาว มีนม

นี่นางบอกระบุแคปชั่นมาด้วยนะคะว่า

เหมือนอะไรก็ไม่รู้ว่ามันดูแอปจน ผิดขนาดไปหมดอะ เฮ้ย
คืออย่างนี้เพิ่งจะเอาเฝือกออก

ออกวันแรกก็เลยเลยจัดเต็มสักนิดนึง
เพราะว่านางนี่จะเริ่มออกกำลังกายนะ

โม้มากเลยอะ ฉันจะเชื่ออะไรในโลกมายา

ไม่นี่คือเขา เดย์เขาแต่งภาพนานไหมเนี่ยพี่เอ
นี่ไงอ้ำก็ถึงได้ถามไงบอกว่า
เข้ามาคอมเมนต์นะบอกว่าใช้แอปอะไร

ก็ดูสิมันมันจะแบบ
ไม่มีทางอะแล้วผิดส่วนไป
หุ่นใครอะ
คือตัวนี่แหละแต่ว่าเป็นแอปใช่ไหม
เขาใช้แอปแต่งงาน ได้ใช่ไหม

ชื่ออะไรใครรู้ช่วยบอกมาหน่อยอันนี้ มีเฟซแอป
ของพี่พศไง หยุดโดยไม่มีอะไรกั้น
นี้จะไม่มีอะไรกั้นได้แล้ว หน้าเหมือนสีตาง ไอ้หนุ่ม เล่นหนังพี่พศ อะ
คุณแต้วเผยเหตุผลมุ่งปฏิบัติธรรมนะครับ
หลังคุณพ่อประสบอุบัติเหตุผ่าตัดห้าครั้งนะครับ
แต่พอมาตอนหลังเนี่ยมาเห็นอันนี้ล่าสุด

คุณแต้วลงชุดนุ่งขาวห่มขาวเดินหน้าปฏิบัติธรรม
เป็นเวลาสองวันหนึ่งคืนที่เสถียรธรรมสถานนะครับ
ซึ่งหลายคนก็เกิดความสงสัยนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ล่าสุดคุณแต้วเองเนี่ยก็ออกมาเปิดใจหลังละจากทางโลกนะฮะ
เข้าปฏิบัติธรรมที่เถียรธรรมสถาน
เพราะว่าคุณพ่อประสบอุบัติเหตุ

โอ้ โห อนุโมทนานะคะขอให้ ผล บุญ หาย ไว
ที่ปฏิบัตินี่ทำให้คุณพ่อหายไว
อ้าวพักสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้านะครับ
ชุดของน้องลิซ่าใส่ถ่ายโปสเตอร์
ยังไง ขายหมดภายในสองชั่วโมงโอ้โห กี่ชุด
กี่ชุด สุดจริง

รม สามสิบสี่จุดสาม ล้านคน
เซอร์พรีเซอร์ pre-release single teaser teaser release pre-release single ด้วย
ผมม้าผมม้าพี่ผมม้าผมดำ How you like that ออกมาเพิ่มเติม
เป็นภาพของสี่สาวแต่ว่าเราบลิ้งบลิ้งนี่คือชื่อของแฟนคลับนะ
นอกจากราคาชุดจะแพงหูฉี่แล้วนะคะ ชุดที่ใส่นี่นะคะ
เอาแล้วค่ะ โซเอาแล้วค่ะเกลี้ยงสต็อกไปเรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ยใส่แค่เนี้ย ชุดชั้นในเนาะ
ของอะไรอะข้างบนอะ ซัสลี่ ซัสซี่ ซัสซี่ เนี่ยโซอะไรนะ ซัสซัสซี่ ซัสซี่ ซัส
ไม่ใช่ นี่ตัวนี้ซิลีน อ่านว่าอะไร ตัวเขาก็มีแบรนด์เสื้อผ้าเขาเอง

ขอบคุณนะครับพรุ่งนี้คุณมดดำมาผมไม่ได้มา
แล้วก็ระบำไก่ลำแน่นอนครับเดี๋ยวรอติดตามว่าวันไหนนะครับ